เดี๋ยวนี้นะเวลาไปตลาดขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จอดรถปุ๊บถอดหมวกวางไว้ในตะกร้า
กลับมาอีกทีหายแล้วนะคะ ครับ แล้วโจรคู่นี้เนี่ยก่อเหตุมาหลายครั้งแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาบอกว่าลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นผัวเมียกัน
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจน
คนค่อยเดินเดินมาดูซ้ายดูขวาเนี่ยผู้หญิงเป็นคนคว้าไปแล้ว
หยิบหมวกกันน็อกที่วางอยู่ตรงตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
หยิบแล้วก็เดินไปเฉยอย่างนี้เลยค่ะ
เหมือนมาเลือกช้อปปิ้งที่ตลาดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนายณพลคุ้มจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลนครหลวงเนี่ย
เป็นคนเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มาให้ผู้สื่อข่าวเราดู
ก็เอาไว้แจ้งความเป็นหลักฐานด้วยค่ะ
เพราะว่าในภาพอะหมวกกันน็อกที่ถูกขโมยเนี่ย
เป็นหลานสาวของเขาเองที่ไปจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ตลาดนัด
แล้วก็วางหมวกกันน็อกไว้ที่ตะกร้าพอซื้อของเสร็จกลับมาก็หายไปแล้วค่ะ
เป็นตลาดนัดโคกมะลิในอำเภอนครหลวงนี่แหละค่ะ
ก็คือเขามาแล้วเขาก็มีผู้ชายเนี่ย
จะเดินดูรัดเราผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนหยิบ

คือพฤติกรรมชัดเจนใช่ไหมว่าตั้งใจจะมาขโมยอะไร
เจนแล้วก็เห็นชัดเจนมาก
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงที่ที่ที่เกิดเหตุครับ ก็อยากจะเตือนภัยอะเพราะว่า หมวกกันน็อกใบหนึ่งเนี่ยมันราคาไม่เท่าไหร่แต่ว่า ระดับคนรากหญ้าเนี่ยเดือดร้อนแน่เพราะว่าเขาหาเช้ากินค่ำ
นายนพลก็พาผู้เสียหายก็คือหลานสาว
พร้อมกับเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความที่สพนครหลวงแล้วนะคะ
จากข้อมูลอย่างที่บอกค่ะก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วหวังว่าตำรวจจะจับได้โดยเร็วนะคะ

กับข้าววางหน้ารถก็เอาหมวกกันน็อกวางอยู่ก็เอาเอาหมดทุกอย่างนะครับ